คุณผู้ชมจำคดีที่อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ถูกยิงเสียชีวิตภายในบ่อปลาของตัวเองได้ไหมฮะ
เกิดขึ้นวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นภาพนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพนะครับ
ท้ายที่สุดตำรวจสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้แล้วนะ

ผู้หญิงคนนี้เคยคบหากับผู้ตายในฐานะกิ๊กนะคุณนะ
และหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ไปทำธุรกิจ
มีสามีคนอื่นแล้วแต่สุดท้ายธุรกิจไม่คล่อง
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากผู้ตาย
หลอกลอกขอเงินจากผู้ตายผู้ตายไม่ให้

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ย
สามารถควบคุมตัวนางสาวนัฐกาลภูลสวัสดิ์อายุ สี่สิบห้า ปีนะ
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุลงมือยิงนายเล็กปิ่นโรธ

เสียชีวิตภายในบ่อปลาพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ หก สิงหาคมนะครับ
ตำรวจยึดอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้นพระเลี่ยมทองสององค์

รถจักรยานยนต์สีดำแดงคันที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
โดยตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้
ขณะที่นางสาวนัฐกาลไปหลบซ่อนตัว
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีหลังจากที่ก่อเหตุที่นครปฐม
จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสาภาพครับ

เป็นของสามีคนปัจจุบันของเธอนะ
ขโมยมาซ้อมยิงก่อนจะนำมาก่อเหตุในครั้งนี้
เรื่องราวมันย้อนไปไกลหน่อยนะคุณผู้ชม
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ
นางสาวนัฐกาลเคยคบหากับผู้ตาย

ก่อนจะขอเลิกแล้วก็ไปมีสามีอีกหลายคน
คนล่าสุดที่อยู่ที่กาญจนบุรีครับ
ระหว่างนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ย
เปิดร้านขายของอยู่ที่ตลาดในอำเภอเมืองนครปฐม
แล้วก็ทำธุรกิจรับซื้อน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว
แต่ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาค้าขายไม่ดีฮะ
ก็เลยหันกลับมาหาผู้ตายอีกครั้ง

ช่วยในการนำน้ำมันพืชไปปล่อยขายต่อฮะ
กระทั่งมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งอีกครั้ง
มีนัดกันบ่อยครั้งที่บ่อปลาตรงนี้
บ่อปลาที่ฆ่าผู้ตายนะครับ
ในวันเกิดเหตุฝ่ายหญิงก็นัดผู้ตายมาเจอ

โดยผู้ต้องหาได้ขอเงินจำนวนหนึ่งจากผู้ตาย

ผู้ต้องหาถูกผู้ตายข่มขู่ว่าจะแฉ
แฉเรื่องที่แอบคบหากัน
ทีนี้ฮะผู้ต้องหาก็เลยชักปืนยิงเข้าใส่หนึ่งนัด
แล้วก็ตามยิงไปอีกหนึ่งนัดนะครับ

ก็เอาปืนจ่อยิงที่ต้นคอด้านหลัง

เพื่อให้แน่ใจว่าตายจริงนะครับ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
ของนางสาวนัฐกาลผู้ต้องหานะครับ
โดยหลังจากนี้จะดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
พร้อมแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาต
ก่อนจะนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ